เขาบอกอยู่บ้านดีไม่ว่าดี
มีคนสี่คนบุกเข้ามาในบ้าน
อ้างตัวว่าเป็นกอรมนและมากับกองปราบด้วยครับ

บอกเขาว่าเป็นเรื่องของการยักยอกทรัพย์สินยักยอกทรัพย์ต่าง

สุดท้ายรีดไถเงินเขาสามล้าน
คุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับนั่งให้นั่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ กรมนครับความมั่นคงครับผม ร่วมมือกองปราบนะครับตรงนี้ เอ่อ
คนนี้ถือถือถุงเนี่ยเงินอยู่ในนี้

แต่ว่าอีกแสนนึงเขาว่าขอให้ลูกน้องเขา
แล้วตอนนี้จบแล้วเขาได้เงินแล้ว
แล้วก็ให้ผมออกไปด้วยว่าเขาจะพาไปพบนายเขา
ปรากฏว่าออกจากหมู่บ้านไปแค่นิดเดียว

โอ้โหนี่คือผู้เสียหาย
เอาคลิปกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงลานจอดรถ
และเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในบ้าน
มาเปิดเผยให้ดูและเอาคลิปนี้แจ้งความแล้วนะคะ

บุกเข้ามานี่เป็นจังหวะที่เขาเตรียมเดินออกไป
ถุงนั้นที่ผู้เสียหายชี้มันมีเงินอยู่ในถุงนะคะ
แล้วก็เดินออกไปแต่งตัวลักษณะเหมือนเจ้าหน้าที่
มาแบบพร้อมเลยเตรียมพร้อมมาเลยค่ะ
แต่ใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่ามันต้องตรวจสอบได้แน่นอน
นี่คือกล้องวงจรปิดนะคะที่เป็นแถวแถวย่านหัวหมาก
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนี่เป็นบ้านหรูด้วยนะคะ
คนร้ายแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่กอรมน.
และตำรวจกองปราบขอตรวจค้นหน่อยค่ะ
บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์
แล้วหลังจากนั้นขอเรียกรับเงินค่ะ
เป็นเงินสามล้านหนึ่งแสนบาท
ก่อนจะเดินหนีและเอาถุงเงินออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงก่อนสงกรานต์ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

ผู้เสียหายมีการไปแจ้งความไว้ที่สนหัวหมาก
แล้วก็บอกว่าคนร้ายแอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่

แล้วหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่ารีดไถเงินถามว่าแล้วทำไมถึงให้เงินเขาไป
ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นห่วงเนื่องจากที่บ้านณเวลานั้น
มีทั้งภรรยาและลูกเล็กอยู่ในบ้าน
เลยตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยให้เงินกับคนร้ายไปค่ะ
แต่ตอนแรกยังไม่เอกใจจนกระทั่งคนร้ายมีลักษณะบอกว่า
คือจะพาขึ้นรถอ้างว่าจะพาไปพบนาย
แต่นั่งรถออกจากหมู่บ้านไปได้ไม่ไกล
คนร้ายปล่อยตัวเขาลงมาจากรถจึงตัดสินใจแจ้งความนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมคะตำรวจชุดสืบสวนตำรวจนครบาล
ใช้เวลาแกะรอยไม่กี่วันเท่านั้น
สุดท้ายตามรวบได้นะคะรวบมาได้สาม
นายยฝาดชุมประมาณอายุห้าสิบเก้าปี
นายคนนี้ค่ะจับได้ที่สวนยางพาราในจังหวัดสงขลา
คนที่สองนายธนพัฒน์เล็กมณีอายุยี่สิบหกค่ะ
และคนที่สามนายธนมงคลชาวสมุทรอายุ
ถูกจับกลุ่มตัวได้ที่ย่านบางกอกน้อย
ของกลางเป็นทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักแปดบาทห้าสิบสตางค์
มีเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาทและอื่นๆอีกรวม ยี่สิบห้า รายการ
เบื้องต้นนะคะสามคนให้การรับสารภาพ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในการกันโชคทรัพย์
และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
หรือไม่กระทำการใดจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้เกิดความกลัวจะเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ
ผู้ต้องหาน่าจะเหลืออีกคนนึงนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเร่งขยายผลแล้วจะตามจับกลุ่มให้ได้
ไม่รู้ด้วยนะว่าเขามีคนในขบวนการเพิ่มอีกหรือเปล่าในครั้งนี้ค่ะ
ก็คือใช้การเจรจาจิตวิทยาในการกดดันข่มขู่นะฮะ
ไม่ได้ใช้อาวุธรุนแรงแต่ว่าทำแบบนี้ก็มีความผิด